อีกหนึ่งอุบัติเหตุแล้วกันนะคะที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะเป็นอุบัติเหตุพ่อขับรถไปกับลูกชายนะคะแล้วเสียหลักชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
หลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้วกู้ภัยรวมถึงตำรวจต้องไปถึงที่เกิดเหตุนะไปช่วยก่อน
แล้วก็ไปช่วยค้นในรถเพื่อที่จะเอาของเนี่ยไปเก็บไว้ให้กับผู้บาดเจ็บนะคะรวมถึงติดต่อญาติเพื่อที่จะมาดูแลเพิ่มเติม
แต่สิ่งที่ไปเจอในรถไปเจอยาบ้าค่ะ สี่พัน เมตร จำนวนสองมัดด้วยกันเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่บอก โอ้โห
งั้นเอาอย่างนี้ละกันอยู่โรงพยาบาลไปก่อนหายปุ๊บเดี๋ยวอายัดทันทีนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสี่ที่ผ่านมานี่เองตำรวจศรีขอรภูมิค่ะ
เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนทางหลวงสายสองสองหกสุรินศรีสะเกษพื้นที่
บ้านกลันตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิ
เสียหลักตกข้างทางแล้วก็ไปชนกับเสาไฟฟ้าด้านหน้ารถพังยับเลยนะคะ
ท้ายกระบะบรรทุกมีทั้งเสื้อผ้ามีทั้งรถจักรยานยนต์
ภายในพบผู้บาดเจ็บสองคนคือนายสุรพงษ์ใจใสอายุห้าสิบห้าปีนะคะ
เป็นคนขับและเจอลูกชายอายุสิบเอ็ดขวบ
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนเลยนะคะเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
สอบสวนคนขับทราบว่าก่อนเกิดเหตุขับรถกระบะมาจากเชียงรายค่ะ
แวะพักที่นครปฐมหนึ่งคืนกำลังจะไปส่งลูกชาย
ให้ไปอยู่กับญาติช่วงปิดเทอมที่ยะโสธรแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
หลับในรถก็เลยเสียหลักตกข้างทางไปชนกับเสาไฟฟ้านะคะ
จากนั้นค่ะหลังจากที่ช่วยก็คือนำตัวทั้งพ่อทั้งลูก
ส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะต้องตรวจสอบทรัพย์สินภายในรถ
เพื่อเก็บรักษาเอาไว้ให้เจ้าของรถตอนที่หายบาดเจ็บแล้ว
จะได้เอากลับคืนไปรวมทั้งไปดูเอกสารต่างเพื่อติดต่อญาติเนี่ยนะคะ

ตำรวจไปเจอเนี่ยค่ะ ยาบ้าตกอยู่ในรถตอนแรกเจอสองเม็ดก่อนนะ
ตำรวจอ้าวงั้นต้องตรวจรถอย่างละเอียดแล้วกันนะคะ
ไปเจอถุงพลาสติกสองมัดแกะดูข้างในเป็นยาบ้าค่ะ
นับได้ทั้งหมด สี่พัน เม็ดซึ่งขณะตรวจทรัพย์สินและนับยาบ้าปรากฏว่า
มีคนโทรเข้ามาที่โทรศัพท์มือถือเจ้าของรถเป็นระยะระยะแบบนี้
คือไม่รับก็โทรไม่รับก็โทรอยู่อย่างนั้นเนี่ยนะคะ
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่อายัดตัวนายสุรพงศ์ซึ่งเป็นคนขับแล้วก็เป็นเจ้าของรถ
ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลไว้สอบสวนนะคะ
และเตรียมขยายผลจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดต่อไปค่ะ